ผับเมาเท่นบียังต้องตามกันต่อนะคุณผู้ชม
เร่งพิสูจน์โครงสร้างหลังคาพวงหลีดปริศนาโผล่ผับมรณะ
ก็คือดูแล้วมีคนที่เขาไม่พอใจแหละนะ
คือกับความสูญเสีย พวงหลีดไปวางเลย ครับ

เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีในข่าวให้ดูด้วย นี่
เอาไปดูบรรยากาศนะครับที่ร้านเมาเท่นบีสัตหีบชนบุรี

ตำรวจสพพลูตาหลวงนะครับประสานบริษัทเอกชน

ก็คือจะให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ

นี่ ถามช่างภาพเลยอยู่ข้างหน้า
ไอ้วันไปบินถ่ายโดนหลังคามันยุบตัวไหม
นี่ยุบเนี่ยน้องบอกมาเลยนะครับ
เขาเห็นเหมือนกันหมดว่าหลังคามันน่าจะยุบแล้วนะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเดี๋ยวมันจะลำบาก
เอานั่งร้านมาก่อนนะครับ
เพื่อจะไปหาสาเหตุเก็บพยานหลักฐานเนี่ย
หาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยการเข้าตรวจพื้นที่ด้านในเนี่ย
อาจจะสร้างความอันตรายให้แก่เจ้าหน้าที่ได้
จากการสังเกตของทีมข่าวเพราะว่ามีพวงรีดครับ
พวงหลีดปริศนา ประกอบไปด้วยดอกไม้จันทร์สีขาวสีเขียว
เอามาวางไว้หน้านี่แหละหน้าผับเลย
ส่วนบุคคลปริศนาที่เอามาวางก็คาดว่าน่าจะเป็นญาติของผู้เสียชีวิต
หรือผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุไฟไหม้สิบห้าศพนี่แหละ
แล้วนะคุณผู้ชมล่าสุดนะครับเชื่อว่ายังโกรธแค้นนะครับ
ต่อเจ้าของกิจการที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้
ส่วนบรรยากาศในช่วงกลางวันครับญาติของผู้เสียชีวิตนะฮะ
ทยอยมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณคุณผู้ชมเพราะว่ามีเรื่องแบบนี้
คือหลังจากไปรับศพแล้วก็เคลื่อนย้ายไปประกอบพิธีทางศาสนานะฮะ
ทีมข่าวได้คุยกับแม่ของนายสุรการเรืองฤทธิ
อายุสามสิบห้าปีหนึ่งในผู้เสียชีวิตแม่เล่าบอกว่า

ก่อนเกิดเหตุประมาณเที่ยงคืนแม่ยังโทรตาม

กระทั่งตีสองมาได้รับข่าวร้ายครับ
ลูกชายเสียชีวิตขณะที่เธอเนี่ยเดินมาดูศพลูกชายนะ
ญาติที่บ้านโทรมาบอกแม่ ที่บ้านเป็นอะไรไม่รู้
หมาเห่าหอนกันทั้งคืนเลย
เธอเชื่อว่าลูกน่าจะอยากกลับบ้าน

อุ้ยหมามาบ้านแม่

เกี้ยวเลย อืม
เป็นคนตรง อืม เลยบอกว่า เหมือนกับว่าให้เราอะมาบอกมาเชิญดวงวิญญาณ น้อง อืม มาเรียกน้องเนาะแม่เนาะ

ไปที่งานศพของนายธนกิจนีน้อยอายุสามสิบหกปี
ผู้เสียชีวิตรายที่สิบห้าอย่างที่ผมนำเรียนไปตอนนี้สิบห้ารายแล้ว
เป็นเจ้าของวันเกิดที่ผมเล่านั่นแหละ
จัดขึ้นที่สาราประชาคมหมู่เจ็ดบ้านหนองย่า
ตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ
เนื่องจากสาราวัดในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลเกร็ดแก้วเนี่ย

เต็มทุกศาลา เพราะอะไร
อยู่ย่านนี้ทั้งนั้น แล้วเสียชีวิตนะฮะ ครับ
แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าบอกว่ายังทำใจไม่ได้เลยนะ

เนื่องจากครอบครัวไม่ได้ต้องการเรียกร้องเงินทอง
สิ่งที่ครอบครัวต้องการขณะนั้นขณะนั้นตอนที่ลูกยังไม่ตายเนี่ย
แม่บอกควรจะได้รับการรักษาอย่างดี
คุณผู้ชมมันมี รายงานข่าวมาแบบนี้ครับ
คือไอ้แผลไฟไหม้เนี่ยทั้งหมดที่ไปโรงพยาบาลกัน
คือหมอเฉพาะทางในพื้นที่มีไม่พอ

มีไม่พอต่อการรักษาแผลไฟไหม้
บางคนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบทั้งตัวอย่างเงี้ย

แล้วตอนนี้ลูกชายเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ
ตอนไม่มาติดต่อตอนนี้เพิ่งติดต่อมาหลังตายไปแล้วเนี่ยแหละแม่บอก
เปิดเผยบอกว่าจากเหตุการณ์ไฟไหม้ผับ

ทำให้สาราวัดในเขตพื้นที่เทศบาลตะบนเกล็ดแก้วเนี่ยเต็มทุกสารา
เทศบาลจึงตัดสินใจเปิดใช้สาราประชาคมแห่งนี้
จัดให้เป็นสถานที่สวดอภิษฐรรม
ซึ่งเป็นลูกบ้านทั้งหมดเนี่ยนะครับ
แล้วก็ประสานกับทางวัดจัดยืมให้หมดเลยนะ
โรงเย็นอาศนสงฆ์รวมไปถึงเครื่องใช้ในพิธีทั้งหมด
เทศบาลตะบนเกร็ดแก้วน่ารักมาก
บอกว่าจะอำนวยความสะดวกทุกอย่างตามที่ญาติร้องขอ

คือเขาเอามาวางไว้เพื่อไม่ให้หลังคามันกระพือ
จากเสียงจากลมจากอะไรก็ตามแต่

มานานแล้วแบบนี้คุณผู้ชมครับ
แต่ไอ้เหตุการณ์เนี้ยพอไฟมันไหม้จากข้างบนอะ

แล้วคุณเห็นไหมไอ้ไฟที่ติดตามตัวคน

คือที่อื่นเขาก็ทำไม่ใช่ที่นี่ทำที่เดียวนะ
คือกันกระพือกันลมมันขึ้น

นี่เป็นหลังคาสังกษีด้วยไหมคะเนี่ยใช่ไหมคะนะ
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องราวที่เกิดขึ้น

รู้ไหมคะคุณผู้ชมทวนความจำนิดหนึ่ง
จำหมอปลายพลายกระซิบเคยทำนายได้ไหม

เออ ปลายปี ปลายปีเหรอ
พอพูดขึ้นมานึกได้ จำได้ไหม
ที่ตอนนั้นออกมาทำนายเรื่องของโควิดก่อน

นี่ค่ะตอนนี้ท่านบวชอยู่เป็นพิสุนี
สุทัศนาอยู่ที่ศรีลังกานะคะ

คือครึ่งปีหลังจะเกิดไฟไหม้มีการสูญเสีย
ตรงกับเหตุไฟไหม้เมาเท่นบีผับ
จนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตสิบห้าศพนะคะ
พิสุนีสุทัศนาท่านเนี่ยแสดงความเสียใจ

แล้วก็บอกว่าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล

ขอให้ร่างกายหายไวฟื้นฟูเร็ววันนะคะ
ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก

ทั้งนี้นะคุณผู้ชมการทำนายครั้งนั้นเนี่ย
ครั้งเดียวกันนั้นหมอปลายทำนายบอกว่า
ในเดือนกันยายนให้ระวังเรื่องน้ำทะลักน้ำนองด้วย

เป็นเหตุการณ์ติดกันทั้งในประเทศและต่างประเทศ
จริง ใช่ที่ไหนอะ นั่นน่ะสิ ใช่ไหม พี่สุนีสุทัศนา เหตุการณ์เกี่ยวกับเครื่องบิน นกแอร์ดิ อ๋อ เชียงราย
ท่านบอกว่าท่านจะเดินทางมากลับไทยเนี่ย

แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปปฏิบัติธรรมที่ประเทศศรีลังกาต่อนะคะ
อันนี้ในมุมของความเชื่อนะคะ
เสียบีอายุยี่สิบเจ็ดปีหรือว่านายพงศิริปั้นประสงค์เนี่ย
ก่อนหน้านี้นะคะถูกสารจังหวัดพัทยาออกหมายจับในข้อหา
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
เปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับใบอนุญาตคืออย่างนี้
ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยก็มีการคัดค้านการประกันตัว
แล้วเดี๋ยววันนี้จะส่งตัวเสียบีเนี่ยฝากขังนะคะ
ทีนี้หลังจากที่เสียบีเนี่ยถูกจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจก็สอบปากคำ แล้วถูกขังเดี่ยวนะ
แยกห้องขังพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
สิบเวรบอกว่าเสียบีเนี่ยสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
สีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ตลอดทั้งคืนเนี่ยก็นอนคุกสองคืนแล้วถูกไหม

หลับตื่น นอนไม่หลับค่ะ
ส่วนทนายความของเสียบีชื่อว่าอนุชาวงศรีรัตน์นี่นะคะ
บอกว่าเสียบีสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็มีอาการเครียด
ซึ่งเตรียมหลักทรัพย์ไว้ยื่นประกันตัวชั้นศาล

ก็ต้องมีการยื่นชั้นศาลต่อวงเงินหนึ่งล้านบาทอันนี้เตรียมไว้แล้ว
ขณะที่ทีมงานได้มีการประสานครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บเบื้องต้น
ก็มีการช่วยเหลือมอบเงินเยียวยาค่าทำศพรายละ ห้าหมื่น บาท
ส่วนค่ารักษาพยาบาลกับคนเจ็บมอบให้รายละหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
หลังจากนี้ก็มีการเยียวยาช่วยเหลือเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
ส่วนภรรยาของเสียบีชื่อว่าอนงนาฏปั้นประสงค์อายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
ก็บอกว่าคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยตนเองกับสามีเนี่ย
พยายามที่จะช่วยเหลือคนเจ็บอย่างเต็มที่ในวันที่เกิดเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ
แล้วก็วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็อยู่โรงพักตลอดเลยนี่
ไม่ได้อาบน้ำมาสองวันสองคืนแล้วนะคะ
ตอนนี้ยอมรับเลยว่าสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่กราบขออภัยกับคนที่ประสบเหตุแล้วก็ครอบครัวของคนที่ได้รับบาดเจ็บและคนเสียชีวิตด้วย
ยอมรับผิดทุกอย่างเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเยียวยาทุกอย่างเท่า ที่สามารถจะทำได้ อ่า
อีกหนึ่งประเด็นที่ สังคมตั้งข้อสังเกตก็เค้นถามภรรยาของเสี่ยบีอย่างหนักเลย
ถามจริงเหอะ ไอ้ผับเนี้ยคนมีสีนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเอี่ยวปะ เออ
นั่นน่ะสิคือพี่ปุ้ยพี่เบิร์ดคุณผู้ชมเขาก็สงสัยกันว่า
ถ้าเปิดเป็นผับขนาดนี้โดยไม่มีใบอนุญาตที่ถูกต้อง
เพราะเขาขออนุญาตเป็นร้านอาหารจำหน่ายเครื่องดื่ม

ก็เปิดไม่ได้มันอยู่ในโซนนิ่งที่เขาไม่ให้เปิด

มีเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบไปใช้บริการด้วย

แบบนี้ถ้าเป็นคนทั่วไปทำได้เหรอ?
นั่นสิคะแล้วก็ชาวบ้านในระแวกนั้นนะพี่เบิร์ต
เคยไปร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองด้วยนะคะ

แต่ก็ดูเหมือนว่าไม่ได้รับการแก้ไขหรืออย่างไรนะคะ
อะคือสังคมเห็นชาวบ้านเห็นแต่เจ้าหน้าที่เห็นหรือเปล่า

ทีนี้เมียเสียบีเนี่ยยอมรับเลยนะคะบอกว่า
ดิฉันและเสียบีเป็นชาวบ้านธรรมดาที่อยากทำมาหากิน
เอาเงินที่ได้จากการทำธุรกิจไปเลี้ยงครอบครัว
ยืนยันว่านักการเมืองท้องถิ่นคนมีสีไม่ได้มีเอี่ยว

ไม่รู้มาก่อนว่าเป็นสถานบันเทิง